เอาคุณผู้ชมพาคุณผู้ชมมาดูสามนางเอกคู่ซีกันบ้างดีกว่านะฮะ
คู่นี้นะคะบอกเลยแต่ละคู่เจอกันเมื่อไหร่มีแต่รูปปังมีแต่โชว์ความสวย
นอกจากจะสวยหน้าเลนแล้วนี่นะด้วยความเป็นเพื่อนสนิทค่ะคุณผู้ชม
หลังกล้องต้องสลับกันถ่ายรูปอุ้ยอีลุงตุงนัง
หรือบางครั้งบางทีบางทริปโชคดีมีแฟนไปด้วยก็ต้องไหว้วานคู่นั่นแหละถ่ายรูปแพ็คคู่ให้หน่อย
อย่างเช่นคู่แรกค่ะนางเอกสุดฮอตใหม่ดาวิกากับคู่ซีต่างวิกมิ้นท์ชาลิดาว่างเป็นไม่ได้เลยคู่นี้นะคะ
รีบแพ็คกระเป๋าไปเที่ยวทะเลด้วยกันแล้วคุณผู้ชมดูเองนะความผิวเอยความเบ้าหน้าของทั้งคู่น้องใหม่น้องมิ้นกินกันไม่ลงค่ะ
เปล่งประกายออร่าเจิดจรัสสุดๆแดดร้อนเปรี้ยงขนาดไหนคุณ อะไรคะ
อันนี้ลูกผู้ชายเป็นของแถมให้เห็นว่าเออตากล้องมาด้วย ฉันก็ตกใจนะเมื่อกี้
เออถูกใจใช่ไหมหน้า กล้องสดใสแต่คนถ่ายให้หลังเลนเนี่ยลุงเต๋อแล้วก็คุณ ภูผาหน้าแทบไหม้กันไปเลยเนี่ยรูปสวยทั้งคู่เลยคุณผู้ชม นะแต่อย่าหา ดูเบื้องหลังว่าผู้ชายทรหดอดทนเพื่อเรา เอออืม ค่ะชอบอะ
กันตลอดเลยดินเนอร์บ้างล่ะปาร์ตี้ meeting วันเกิดวันรับปริญญาหรือแม้จะตื่นเช้าไปทำบุญเทศกาลงานไหนคู่นี้ไม่
ลาดต้องแชะรูปด้วยกันนี่นะฮะอย่างล่าสุดค่ะใหม่ดาวิกากับมิ้นท์ชาลิดา
เขาสร้างไวรัลอีกครั้งกับการไปเยี่ยมหลานรักน้องมาริน
ลูกสาวของแม่มิวนิษฐาไงหลายคนชื่นชมความสวยความน่ารักของทั้งคู่นะคะ
รวมไปถึงชมแม่มิวด้วยแล้วก็น้องมารินด้วย
จะน่ารักยกเซ็ตขนาดไหนเจ้าคะดูหน่อยจ้า
จริงถ้าเห็นไอจีพี่ใหม่สวยกว่าพี่มิ้นเยอะ
เขาแบบแซ่บอะถ้าเกิดไปเที่ยวด้วยกัน
อย่างรูปล่าสุดที่ลงอย่างนี้ค่ะไปเดินห้างด้วยกันอะไรอย่างนี้ก็ถ่ายให้
นางแบบว่าเป๊ะเป็นผู้หญิงที่เป๊ะจริง

เป๊ะจริงแต่เอาจริงนะถามพวกเราแบบเราเป็นคุณผู้ชม
สวยทั้งคู่สวยจริง
มากนะขยับมาที่คู่ซีนี่ก็สวยไม่แพ้กันค่ะ
เก้าสุพัสรากับเดียน่าฟริโป

เวลาเจอกันเนี่ยนะทั้งก้าวและเดียน่าเนี่ย
จะมีภาพสวยให้เราได้เห็นกันอยู่ตลอดเลย
อย่างล่าสุดเนี่ยช่วงปีใหม่ที่ผ่านมา
เดียน่ากับก้าวเขาก็จัดเสื้อครอปเขียวแดง
เข้าธีมคริสต์มัสกันไปเลยสิคะเออ

ส่วนเรื่องทริปเที่ยวทะเลนั้นไม่ต้องพูดถึงค่ะ
ความสวยความแซ่บอย่างน้องก้าวสุพัสรา
ช่วงหลังระเบิดไทม์ไลน์ได้ตลอด
ชนิดที่ว่าเซ็กซี่ขยี้ใจชายทั้งประเทศเลยอะ

โอ้โหไม่ได้โฟกัสวิวเลย ค่ะ
ขณะที่สาวเดียน่าก็ไม่แผ่วคุณผู้ชมค่ะ
ไปท่องทริปเที่ยวทะเลทีไร
มักจะได้รูปสวยสดใสมาฝากเอฟซีอยู่เสมอ
ดูแล้วมันเพลินดูแล้วมันสบายตา
เห็นทีงานนี้ทั้งเดียน่ากับน้องก้าว
ต้องรีบเปิดรับสมัครช่างภาพส่วนตัว

จะได้ไม่เหนื่อยไม่เพลียตอนไปเที่ยวอย่างนี้ค่ะ
สวยงามมากเลยนะโอ้ยดูเพลินคุณผู้ชมค่ะ
ก้าวสุพัสรารูปร่างเขาดีจริง
ปิดท้ายนิดนึงกับคู่ซีนางเอกวิกหมอชิดละกัน
มุกดานรินรักค่ะกับสกายมาเรีย
นอกจากจะสวยเป๊ะปังทั้งร่างเหมือนกันแล้วคุณผู้ชม
ขออภัยเป็นไงสะดุดความสวยนิดนึง

ทั้งสองคุณผู้ชมค่ะยังแจ้งเกิดจากการเป็นเวที
คือประกวดรุ่นเดียวกันมุกดาเนี่ยได้ที่หนึ่ง

แต่หลังสกายเขาก็มาแบบเดินทางนางแบบไงโมเดลไง
ค่ะแล้วด้วยพรมลิขิตหรืออะไรไม่รู้นะจ๊ะ
ทั้งคู่ค่ะยังได้โคจรมาเป็นนางเอกช่องเจ็ดสังกัดเดียวกันด้วย
แถมมีผู้จัดการคนเดียวกันด้วยนะ
ดังนั้นความสนิทของทั้งคู่นะคะ
มุกดาแล้วก็สกายค่ะจึงคูณสิบเท่าทวีคูณไปเลย
อย่างคลิปล่าสุดค่ะมุกดาชวนสกายไปเที่ยวทะเลกันสองคน

อ่าก็ต้องมีชุดเซ็กซี่มาสิคะแน่นอนเออ
รูปคู่ด้วยกันไม่มีเลยอ้าว
ก็ต้องสลับกันถ่ายไง ผัดกันถ่าย
เพราะว่าเอาเวลาไปผัดกันถ่ายรูปให้กันนะคะ
แล้วความลมเอยแดดเอยน้ำทะเลเอ่ย
ทำสองนางเอกถึงกับวิงเวียนไปที่สุดค่ะ
ถ่ายรูปก็ส่วนหนึ่งแต่งรูปก็ส่วนหนึ่ง

อาการเป็นไงไปฟังสัมภาษณ์หน่อยค่ะ

ก็น่าจะได้สักสามรูปอะ

เพื่อนคนถ่ายให้ไม่แบบไม่แบบรอ
มุกดาเนี่ยค่ะไปถ่ายด้วยกัน
มุกดากับสกายใครแต่งรูปยากกว่ากัน
พอกันค่ะก็นั่งปวดหัวช่วยกันดู

เข้าใจดาราเลยนะอยู่ในพื้นฐานความคาดหวังของคนไง
ลงไปไอจีปุ๊บมันต้องปึ้งมันต้องจึ้ง
ใช่แล้วตัวจริงก็ต้องสวยอีกสมมุติไปเดินตลาดมา

ใช่เหนื่อยเหมือนกันนะเหนื่อย
จริงขนาดพวกเรานะไม่ใช่ดาราเนี่ยเป็นผู้ประกาศอ่านข่าว
คุณผู้ชมเจอหน้าจอเนี่ยไปเจอตามตลาด
บางวันก็เราแบบเดินโบ้เบ้สบายใจ

เหนื่อยเพราะว่าในรูปจะไม่เหมือนตัวจริง
ก็เวลาใครทักอุ๊ยนี่ใช่เชอรี่หรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่ค่ะ หยอก
เคยวิ่งหนีเลยถ้าเกิดว่าเจอคนทักก็วิ่งเลย

เดี๋ยวเขารู้ไม่ได้หรอก

คนสวยมักจะดึงดูดคนสวยด้วยกันดูสิเขาเป็นคู่ซี้กันเนาะ